ไม่มีหนีไม่จ่ายนี่เป็นคติของชายเมากร่าง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันในปั๊มค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากนั้นตัวเองไม่มีเงินนะคะถามเด็กปั๊มจะเอาระเบิดหรือปืน
เพราะเงินไม่มี ให้เลือก ให้เลือกเอา ระหว่างระเบิดกับปืน
ไม่เอาสักอย่างหนึ่ง ไม่เอาสักอย่างหนึ่งนะคะ
และหลังจากนั้นใช้ช่วงเวลาที่คือเด็กปั๊มเขาก็กลัวไง
ถอยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปั๊มน้ำมันในตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้เองค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือพนักงานเติมน้ำมันเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณทิพย์หะไทยเล่าว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี
สวมเสื้อยืดลายพรางท่าทางเมาแน่ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงเข้ามาเติมน้ำมันสี่สิบบาท
พอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วยื่นมือจะเอาเงินเธอบอกว่า
เขาไม่ได้ให้เงินหนูเขาถามหนูว่าจะเอาระเบิดหรือปืน
ด้วยความรวดเร็วถึงคิดได้ตอนนั้นเอื้อมมือไปดึงกุญแจรถจักรยานยนต์ออกมาเลยค่ะ
เพื่อไม่ให้คนร้ายหลบหนีจังหวะนั้นคนร้ายหนักข้อขึ้นค่ะ
ชักอาวุธมีดออกมาและพูดว่าหรือจะเอามีดให้สามตัวเลือกแล้วนะ
ระเบิดปืนหรือมีดเธอกลัวค่ะช่วงนั้นเพราะมันประชิดตัวมาก
ก็เลยถอยห่างออกมาและจังหวะนี้คนร้ายดันมีกุญแจสำรองอีก
เอามาเสียบสตาร์ทรถหนีไปเลยเธอก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
การที่ให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่บอกว่ามันเล็กน้
สี่สิบบาทนะแต่เขามาข่มขู่แบบนี้ถึงในที่เลย
ขณะเกิดเหตุเพื่อนพนักงานถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจน
อันนี้แหละค่ะเป็นหลักฐานสำคัญที่มอบให้กับตำรวจ
ซึ่งตำรวจจะแกะรอยจากจุดนี้จากคลิปคลิปนี้รวมถึงร่องเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีต่อไปค่ะ